ใครที่ชอบดูคลิปออนไลน์ต่างเนี่ย
คลิปล้อเลียนพี่เข้ามาอันดับต้นเลย

แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเขาไปคว้ารางวัลระดับอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลีใต้มาค่ะ

นี่แต่งไปรับรางวัลยังแต่งตัวเรียนแบบเขาอีกนะต้องบอกว่า
ไม่ธรรมดาจริงสำหรับบี้เดอะสกาหรือชื่อจริงว่ากริจบุญยะ
เป็นเน็ตไอดอลที่โด่งดังมาจากการทำคลิปล้อเลียนนักร้องซุปเปอร์สตาร์
พี่บี้สุกริตวิเศษแก้วหรือว่าพี่บี้เดอะสตาร์นี่แหละค่ะ
ตลอดจนคนดังอื่นอีกมากมาย
แม้แต่ปิโกทาโร่หรือชุดที่เขาใส่อยู่นี่แหละ
ศิลปินชาวญี่ปุ่นเจ้าของเพลงฮิตแล้วก็ท่าเต้นแห่งปี

ล่าสุดบี้เดอร์สกาก็ฮอตถึงขั้นที่ว่าได้รับรางวัลจากเวที
เป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ผลิตคอนเทนต์ในสื่อดิจิทัล
และงานนี้พี่บี้ของเราก็สามารถคว้ามานอนกอดได้ถึงสามรางวัล
แต่ว่าที่เรียกเสียงฮือฮาก็น่าจะเป็นตอนพี่บี้เขาขึ้นรับรางวัลบนเวที
ดูเขาแต่งตัวคุณอย่างที่บอกไป
ล้อเลียนได้จนเป๊ะจนวินาทีสุดท้าย

แต่งไปแบบคุณปิโกทาโร่เหมือนซะแบบไม่เกรงใจตัวจริง
ตัวจริงก็ไปในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
แต่ที่น่าชื่นชมแล้วก็น่ายินดีไปมากกว่านั้น
แตะสนามบินดอนเมืองปุ๊บเดินทางต่อไปเลยที่จังหวัดน้องบัวลำพูค่ะ
ไปทำพิธีอุปสมบทหมู่พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปที่วัดศรีสะแก้ว
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครบรอบปัญญาสมวานห้าสิบวัน
ท่ามกลางความปราบปลื้มของคุณแม่และครอบครัวนะคะ
พระบี้เนี่ยได้รับฉายาทางธรรมว่าพระกริตปุญญกาโมค่ะ
ก็จะย้ายไปศึกษาพระธรรมที่วัดพัชรกิติยาพาราม

เราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ